มาดูเรื่องความคืบหน้าการสืบพยานเพื่อรื้อฟื้นคดีที่ครูจอมทรัพย์แสนเมืองโคตร
ที่ถูกกล่าวหานะคะว่าขับรถชนคนตายค่ะ
เรื่องนี้นะคะทางด้านศาลจังหวัดนครพนมก็แถลงปิดขั้นตอนการสืบพยานคดีครูจอมทรัพย์
ผู้ร้องกับอายการจังหวัดนครพนมฝ่ายคัดค้าน
ส่วนทางด้านนางจอมทรัพย์เองนะคะก็แถลงร้องขอให้หน่วยงานคุ้มครองเพราะว่า
หวั่นว่าจะถูกคุกคามหรือว่าสร้างความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน

การสืบพยานเพื่อขอรื้อฟื้นคดีของนางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตร
ที่ถูกสารดีกาพิพากษาจำคุก สาม ปี สอง เดือน

เกิดขึ้นหลังสารอุทธรณ์มีคำสั่งให้สืบพยาน

เนื่องจากพิจารณาแล้วว่าผู้ร้องมีพยานหลักฐานใหม่อันชัดแจ้ง

ที่เคยออกมาแสดงตัวยอมรับว่าเป็นคนขับรถชน

รถยนต์ทะเบียนบ่อใบไม้คอควายห้าหกจังหวัดมุกดาหาร
ซึ่งมีชื่อของนายศัพท์เป็นผู้ครอบครอง
โดยเคยยืนยันว่าเป็นรถของตัวเอง
และประจักษ์พยานที่เห็นเหตุการณ์
ยืนยันว่าคนที่ขับรถชน
รถมาดูก่อนขับหลบหนีไปเป็นผู้ชาย พยานฝ่ายผู้ร้องที่นำขึ้นเบิกความในครั้งนี้มีจำนวนเก้าปากรวมถึงนางจอมทรัพย์ที่เป็นผู้ร้องได้เบิกความถึงที่มาของรอยครูดด้านหน้ารถ โดยการเบิกความในฝ่ายผู้ร้องได้เน้นไปที่ประเด็นการตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ของวัตถุพยานคือรถยนต์ของนางจอมทรัพย์
ผู้เชี่ยวชาญและเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานขึ้นเบิกความเช่นเจ้าหน้าที่จากกรมการขนส่งทางบกยืนยันผลตรวจทะเบียนรถบใบไม้ห้าหกสกลนครของนางจอมทรัพย์เป็นป้ายทะเบียนจริงและไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือทำขึ้นใหม่
ขณะที่ผลรายงานของบริษัทโตโยต้าซึ่งตรวจสอบความหนาแน่นสีของตัวถังรถทั้งคัน ตรงตามมาตรฐานของโรงงานซึ่งแสดงให้เห็นว่าไม่เคยผ่านการทำสีใหม่
แม้ผลการตรวจของบริษัทโตโยต้าจะไม่ได้มีการลงความเห็นยืนยันว่ารถมีการเฉี่ยวชนมาก่อนหรือไม่
แต่นายพงศาราตรีทนายฝ่ายผู้ร้องยืนยันว่าไม่เคยรู้สึกกังวลใจเพราะมีเอกสารและผลตรวจของผู้เชี่ยวชาญอื่นประกอบ
พร้อมเชื่อว่าการที่ไม่ได้เบิกตัวนายสับวาปีพยานหลักฐานใหม่ซึ่งเป็นเงื่อนไขของการขอรื้อฟื้นคดีเข้าร่วมสืบพยาน
ทะเบียนบใบไม้ห้าหกสกลนครของนางจอมทรัพย์ไม่ใช่รถที่เคยเกิดอุบัติเหตุชนคนตาย
กำลังใจคิดว่า เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ขอบคุณขอบคุณคนไทยทั่วประเทศ ทั่วประเทศไทยเลยค่ะทั้งทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและอยู่ต่างประเทศนะคะ ขอบคุณค่ะ
สบายใจขึ้นค่ะ ค่ะค่ะค่ะสบายใจขึ้นค่ะ โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับเดี๋ยวขอ ครับ
การสืบปากคำพยานฝ่ายผู้คัดค้านมีการเบิกพยานบุคคล สิบสี่ ปากและพยานเอกสารอีก ยี่สิบแปด รายการ
โดยมุ่งเน้นไปที่ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์กระบะทะเบียนบใบไม้คอควาย ห้าหก
มุกดาหาร ที่มีชื่อของนายสับวาปีเป็นผู้ครอบครอง
และประเด็นที่เกี่ยวข้องกับที่ตำรวจเคยออกมาระบุว่า
มีกลุ่มขบวนการรับจ้างรับผิดแทนในคดีนี้
มีการเบิกตัวพนักงานสอบสวนที่เกี่ยวข้องกับการทำคดีที่นายสุริยานวลเจริญ
เพื่อนของนางจอมทรัพย์นำนายเสิร์ชรูปสะอาดมาแสดงตัวว่าเป็นผู้ที่ขับรถชนคนตายตัวจริง
แต่นายเสิร์ชกลับเบิกความยอมรับว่าได้รับการติดต่อจากนายสุริยาเมื่อปี สองพัน
ให้รับผิดแทนในคดีขับรถชนคนตายโดยเสนอเงินให้ สองแสน บาท ตอนนั้นครูอ๋องพูดถึงครูจอมทรัพย์ไหม พูดประมาณ พูดถึงครับ เขาครูอ๋องเขาบอกว่าเพื่อนเขา เขาเรียนด้วยกัน เขาจบโรงเรียนเดียวกันเขาบอกนะเขาว่าเป็นเพื่อนกัน พูดว่าอะไรฮะ แล้วยังไงฮะ ทำไมอยู่ๆถึงพูดถึงครูจอมทรัพย์ครับ เขาว่าครูจอมทรัพย์
ไปขับรถชนคนตายอยู่ที่เรนู
เขาบอกอย่างนี้ที่มาฮอดเมืองนครพนมเนี่ยนะ

ให้ผิดแทน ผิดแทนนายทรัพย์ครับ
ด้านพันตำรวจโทจิตศรีโยหะมุกดาธนพงศ์
อดีตสวจังหวัดมุกดาหารเบิกความว่า
เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายสุริยานวลเจริญ
มีของนางจอมทรัพย์และนายสับวาปีเคยเดินทางเข้าไปปรึกษาเรื่องการขอรื้อฟื้นคดีของนางจอมทรัพย์โดยนำตัวนายสับวาปีมารับผิดแทนด้วยค่าจ้าง สี่แสน บาทแต่เมื่อนายสับรู้ว่าอาจต้องติดคุก
และมีความผิดเพิ่มฐานเบิกความเท็จต่อสาร
และให้การเท็จกับตำรวจจึงปฏิเสธ
หลังการสืบพยานทั้งฝ่ายผู้ร้องและผู้คัดค้านเสร็จสิ้นแล้ว
ศาลจังหวัดนครพนมจะรวบรวมบันทึกคำให้การของพยานทั้งสองฝ่าย
ส่งให้กับสารดีกาเพื่อทำหน้าที่ในการพิจารณา
ตามข้อมูลที่พยานให้การไว้ซึ่งอาจมีแนวทางพิจารณาไปสองทิศทาง
คือยืนตามคำพิพากษาเดิมหรือกลับคำพิพากษา
ให้นางจอมทรัพย์เป็นผู้บริสุทธิ์ ซึ่งทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจในการพิจารณาของศาล
ดารินหอวัฒนกุล ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน